สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนั้นออกมายืนยันนะครับว่าเด็กอายุเพียงแค่สองขวบเศษซึ่งมีร่างกายเล็กผิดปกติไม่ได้รับเชื้อไวรัสซิกาแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของเธอนั้นตัวเล็กณขณะนี้ยังไม่ยืนยันสาเหตุที่แน่ชัดได้ครับ
เด็กหญิงนกแก้วอายุสองขวบเศษซึ่งมีลักษณะร่างกายลำตัวแคระแกรน
กำลังเล่นอยู่กับบริเวณหอพักในซอยทางเข้าหมู่บ้านศรีทรายมูลอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เด็กหญิงนกแก้วเป็นลูกของนางมูลอายุ สามสิบ ปี สัญชาติพม่า
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือนะครับว่าเด็กหญิงนกแก้วนี้ติดเชื้อไวรัสซิกาทำให้มีรูปร่างเล็กแคระแกรน
นางมูลเล่าว่าตัวเองทำงานรับจ้างก่อสร้างกับสามีชาวไทยใหญ่
ระหว่างที่กำลังท้องเด็กหญิงนกแก้วนั้นก็ไปเช่าหอพักในหมู่บ้านสันขยอมอำเภอสันทราย
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยมีการระบาดไวรัสซิกานะครับ และยอมรับว่าระหว่างที่อยู่ที่หอพักนั้นก็เคยถูกยุงกัดอยู่บ่อยครั้ง
พอคลอดลูกสาวออกมาแล้ว พบว่าร่างกายลูกสาวนั้นแคระแกรนลำตัวศีรษะเล็ก
โดยแพทย์ระบุเพียงว่าเด็กมีร่างกายผิดปกติหรือเป็นเด็กจิ๋วเท่านั้น
หลังจากออกจากโรงพยาบาลนะครับก็พาลูกสาวไปตรวจทุกเดือนแต่ไม่พบความผิดปกติ
ก็จะมีเพียงแค่พัฒนาการทางสมองที่อาจจะช้ากว่าเด็กทั่วไป
เนื่องจากว่าสมองของเด็กหญิงนกแก้วนั้นมีขนาดเล็กมาก
นะครับ ขณะที่ชาวบ้านบริเวณดังกล่าวนั้นบอกว่ามีข่าวลือเรื่องสาเหตุที่เด็กตัวแคระแกรน
เนื่องจากตอนตั้งท้องแม่นั้นอาจจะถูกยุงลายกัดจนติดเชื้อไวรัสซิกาครับ
ด้านนายแพทย์ทวีศักดิ์นะครับขออภัยครับนายทวีศักดิ์เทียมตระกูลสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย
บอกว่าสาธารณสุขอำเภอสันทรายนะครับบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วพบว่าเด็กคลอดก่อนกำหนด
ขณะที่อายุคันเพียงได้แค่ หก เดือนนั้น หลังคลอดออกมามีน้ำหนักเพียง แปดร้อย กรัมเท่านั้น
สำหรับสาเหตุที่เด็กตัวเล็กแคระแกรนยังไม่สามารถที่จะระบุได้
แต่ยืนยันว่าไม่ได้รับเชื้อไวรัสซิกาอย่างแน่นอนครับ